คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วเขาก็ถามเลยว่าตกลงแล้วเหตุการณ์นี้ใครผิด
เพราะคู่กรณีเป็นครูไม่มีการเยียวยารถไม่มีประกัน
แต่มาอ้างว่ามันน่าจะเป็นการประมาทร่วม

ลูกคนแถวนี้แหละพี่ลูกหลานคนแถวนี้แหละ ใช่ เนี่ยรถเก่งคันนี้ใช่ไหม พอดีเรานั่งปลูกต้นไม้เราไม่ได้หันหันได้ยินเสียงทีเดียว ได้ยินเสียงทีเดียว มันนั่นเลยเนี่ยดูดิดูดิเห็นไหม มันเลี้ยวตัดหน้าพี่ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะคลิปนี้
รถเก๋งสีขาวคันนี้จอดอยู่เลนซ้าย
แล้วก็อยู่ดีกลับรถฟื๊บรถจักรยานยนต์พุ่งมาชน

แบบนี้ค่ะที่ประจวบคิริขันค่ะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่หกพฤศจิกายน
ถนนสายบางสะพานหนองหัดไทยนะคะ

ทำให้นายสักกรินอายุยี่สิบสองคนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บ
หัวแตกกรามหักกระดูกเบ้าตาซ้ายบวม

ไม่แน่ใจว่าสมองกระทบกระเทือนขนาดไหน
ตำรวจสพบังสะพานบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุนายสักกรินก็ขี่รถจักรยานยนต์
เดินทางไปทำงานแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิป
ตำรวจเรียกแม่ของคนเจ็บ
เรียกคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติม
สุดท้ายคู่กรณียอมชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะคะ
จ่ายค่าซ่อมรถจักรยานยนต์

ซึ่งตำรวจก็ต้องคุยกับคนเจ็บเพิ่มเติม

เขาบอกว่าฝั่งคู่กรณีไม่เยียวยา
ไงคะแล้วรถก็ไม่มีประกันด้วยไงคะ
คู่กรณีก็อ้างว่าเขาไม่ผิดรถจักรยานยนต์แหละผิดแล้วเผลอเป็นประมาทร่วม

นี่แหละฮะหลักฐานที่จะเป็นสิ่งที่ตำรวจเขาจะดูได้ว่า
ตกลงแล้วเนี่ยใครเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง